ถ้านับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาจนถึงวันนี้คุณผู้ชมฮะ
เดือนแล้วนะสามเดือนแล้วกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แต่มันมีเรื่องนี้เข้ามา
จดหมายสารภาพมือฆ่าไปโผล่ที่บ้านคุณแตงโม
คือก่อนนั้นเนี่ยเราเห็นความเคลื่อนไหวทางโซเชียลมีเดียของคุณตังโม
มีรูปต่างมีคลิปต่างโผล่มาแล้วส่วนใหญ่เป็นภาพที่

แต่รอบนี้นี่มาถึงมาเป็นจดหมายเลยอะ
เป็นสิ่งที่จับต้องได้เลยตอนแรกคนสงสัยว่าไอ้ความเคลื่อนไหวบนโซเชียลเนี่ย
ฝีมือบังแจ๊กแต่บังแจ๊กอยู่ต่างประเทศไม่ใช่เหรอ

เป็นคลิปของคุณกระติกที่อยู่ยืนอยู่บนหัวเรือ
โบกมือรับลมอยู่ไปดูกันฮะ

ตอนสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีภาพนิ่งภาพนิ่งภาพหนึ่ง

หันหลังอยู่คนก็สงสัยเอ๊ะหรือคุณแตงโมหรือเปล่า
แต่ตอนหลังมาเห็นรอยสักก็เลยรู้ว่าอ๋อเป็นคุณกติก
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับ ใช่แล้วครับ

หลังจากที่คุณกระติกไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยเมื่อวานนี้
ในคลิปเนี่ยก็จะเห็นคุณกติกยืนโบกมือรับลมบริเวณหัวเรือ
แต่ไอ้ข้อความนี่สิแคปชั่นนี่สิเขียนว่า
โมไม่ได้ตกท้ายเรือแต่ตกหน้าเรือ

เพราะเพื่อนรักได้ดูภาพทางวีดีโอคอลไปแล้ว

เราไม่อยากให้เพื่อนรักเราโกหกอีกต่อไป
พูดความจริงเถอะไอ้เพื่อนรัก

คุณผู้ชมขีดเส้นใต้คำว่า
เพราะเพื่อนรักได้ดูภาพทางวีดีโอคอลไปแล้วนะ

มันเกิดอะไรก่อนหน้านี้ครับมีจดหมายปริศนาฉบับหนึ่ง
เขียนด้วยลายมือของคนคนหนึ่ง

แล้วมันก็ถูกส่งไปที่บ้านของคุณแตงโม
จัวหัวถึงคุณแม่พนิดา
ใจความของจดหมายเนี่ยเหมือนจะเป็นการสารภาพคุณผู้ชม

เหมือนเป็นการสารภาพว่าคุณแตงโมถูกฆาตกรรม
และกระติกเป็นคนผลักคุณแตงโมตกเรือ
โดยร่วมมือกับคุณปอ
มีการทำร้ายร่างกายและจิตใจคุณแตงโม

โดยอ้างเหตุผลว่ากระติกเนี่ยหลอกแตงโมไปฆ่า
เพื่อเอาเงินประกันหนึ่งล้านบาทให้กับน้องอีสเตอร์ครับ
คือจะบอกว่าเงินประกันหนึ่งล้านบาทเป็นแรงจูงใจ
ที่ทำให้กระติกก่อการแบบนี้เหรอคะ?

ข้อความในจดหมาย ว่าประมาณนั้น เออ

ในเรื่องนี้ครับคุณกระติกก็ชี้แจงหลังไปออกรายการโหนกระแส
แล้วก็ยืนยันว่าไอ้จดหมายฉบับนี้เธอไม่ได้เป็นคนเขียนนะ
แล้วในรายการคุณกติกลองเลย
ลองเขียนให้พี่หนุ่ม ลองเขียนด้วยลายมือตัวเองใช่ไหมคะ
แล้วคุณกติกก็บอกเนี่ยดูสิมันไม่เหมือนกัน

เออซึ่งก็ได้ไปให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ตรวจบันทึกลายมือกับตำรวจแล้วด้วยนะครับ

ส่วนเรื่องโพสต์บนเฟซบุ๊คคุณแตงโม

เชื่อว่าคนที่ทำคือบังแจ๊กครับ

แต่ก็ไม่รู้นะว่าบางแจ๊กร่วมมือกับใคร
แต่ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมถึงได้รูปไป

คุณกติกบอกมือถืออยู่กับคุณแม่พนิดา

แล้วคุณกระติกบอกอีกว่าถ้ามือถือ
อยู่ที่ใครก็คนนั้นแหละที่ปล่อยภาพออกมา
แต่ก็มีการออกตัวไกลว่าไม่ได้หมายถึงแม่นะ

ลองบอกกันหน่อยแต่คุณกระติกบอก

เพราะเธอเตรียมจะแจ้งความเอาผิดกับคนโพสต์ด้วยครับ
ก็ต้องต้องถามว่า

แล้วเราก็ต้องไปถามจากคนคนนั้นอีกทีนึงว่าแบบ

งรหัสหรือไปกดลิงก์แปลก
ที่แบบส่งมาล่อลวงไหมอะไรอย่างเงี้เดี๋ยวนี้มันก็มีเนอะมิจฉาชีพที่แบบส่งลิงก์ส่งอะไรมา
อันนี้ไม่ทราบเลยก็ได้แต่คาดเดาอะค่ะ แต่ภาพและข้อมูลภาพที่นำมาเป็นภาพของแตงโมจริง ๆ ในเครื่องมือ
ในมือถือแตงโมจริงไหมคะ จริง คุณผู้ชมที่ผมบอกให้คุณผู้ชมทดไว้ในใจนะ
ขีดเส้นใต้ไว้ว่าในคลิปที่เป็นคุณกติกกำลังยืนรับลมโบกเออยืนรับลมโบกเนี่ย
กมือบกไม้บกมือบนหัวเรือ แคปชั่นเนี่ยมันบอกว่า เราขอให้เพื่อนรักพูดความจริง
เพราะเพื่อนรักได้ดูภาพทางวิดีโอคอลไปแล้ว ประโยคนี้ แล้วต่อมาครับ วิดีโอคอล
หลังจากที่ระหว่างที่คุณกติกให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเนี่ยจู่ๆครับ มีสาย มีสายสายหนึ่ง
โทรไลน์เข้ามา แล้วเป็นไลน์ของคุณแตงโมเนี่ยโทรเข้ามาหาคุณกติกแบบวิดีโอคอลด้วยนะค่ะ
อันนี้กดรับ ฮะ ใช่ครับ แต่พอกดรับปุ๊บเนี่ยภาพที่ปรากฏ
เป็นภาพที่ไม่เหมาะสม ของคุณแตงโมฮะ คุณกติกตกใจนักข่าวตกใจ
คุณกติกต้องรีบดึงมือถือกลับไปเลยอะ แล้วเอามือถือเออเอากระเป๋ามาปิดนะ
นี่แหละฮะหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยนะ
ค่ะเออแปลกมาก
จะๆเลยฮะ อืม ใช่ นี่นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวไทยรัฐทีวีก็ยืน อยู่ด้วยครับ

ประเด็นมันอยู่ที่มือถือนี่แหละ

ผมใช้คำนี้ได้เลยมั่วไปหมดเพราะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วว่ามันมั่วจริงหรือเปล่า

มือถืออยู่ที่แม่ใช่ไหม ครับ
มือถืออยู่ที่แม่ไหมคุณผู้ชม
คุณแม่พนิดานะครับตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมว่าแบบนี้
แม่บอกว่าตอนนี้มือถือคุณแตงโมอยู่บ้านแม่นะ
ตั้งแต่ตำรวจคืนโทรศัพท์มาให้แม่เก็บอย่างดีห่ออย่างดีไม่กล้าใช้
แต่แต่เมื่อไม่นานมานี้ แม่เปิดมือถือของน้องแตงโม
เพราะอยากจะรู้ว่ามีรูปอะไรบ้าง
คุณแม่เปิดได้คุณแม่มีรหัสโทรศัพท์แต่คุณแม่ไม่มีไอดีนะ
ไอดีในที่นี้หมายถึงที่จะเข้าพวกตามช่องทางออนไลน์ต่าง
อันนี้ไม่มีแม่บอกแม่บอกแบบนั้น
แม่บอกว่าแม่ดูอย่างเดียวไม่ได้นำไปโพสต์
แม่โพสต์ไม่เป็นนะแม่โพสต์ไม่เป็น
คุณแม่ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับ
แล้วหลังจากดูรูปแล้วล่ะตอนนี้มือถือเนี่ยไม่ได้อยู่ที่แม่แล้วนะ

แม่กลัวว่าเดี๋ยวมันมีอะไรเกิดขึ้นมันหายมันอะไร
แต่แม่ไม่ได้ให้อัจฉริยะนะเพราะแม่ไม่คุยกับอัจฉริยะ
ซึ่งทนายเดชาก็แค่รับฝากเท่านั้น
เปิดเครื่องไม่ได้หรอกไม่มีรหัสเพราะแม่ไม่ได้บอก

ไปถามทนายเดชาสิปุ้ย ค่ะ

ทนายเดชาบอกว่ามือถือของคุณแตงโมไม่ได้อยู่กับเขา

เดชาพูดบอกมือถือไม่ได้อยู่กับทนายตัวทนายไม่มี

ข้อมูลมันมั่วสับสนไปหมด
อีกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
ทนายตั้มบอกว่าคุณแม่เนี่ยเรื่องราวที่มันมาเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม
ทนายตั้มอ้างนะขีดเส้นใต้สามเส้นสี่เส้นห้าเส้นนะ
ทนายถ้ำอ้างว่าแม่น่ะเขาเริ่มไม่มั่นใจในตำรวจแล้ว

หลังจากที่อายการสั่งแจ้งข้อหาเพิ่มกับคนบนเรือน่ะ
ตอนนี้แม่กลับลำใหม่แล้ว เริ่มมั่นใจในอัยการ
แต่ไม่มั่นใจในตำรวจแล้วทนายตั้มพูดนะ
ขณะเดียวกันทนายตั้มยังบอกด้วยว่าเขามีข้อมูลว่า
คุณแม่ส่งข้อมูลบางอย่างให้กับบังแจ๊ก
เป็นข้อมูลที่อยู่ในมือถือของคุณตังโม
ซึ่งทนายตั้มบอกมีหลักฐานด้วย มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยการส่งข้อมูลเนี่ย
และพร้อมที่จะออกมาเปิดเผยด้วยแม้แม้ว่าแม่จะขู่ฟ้องก็ตาม

ออกมาพูดแบบนี้ อ้าว แล้วแม่ ให้ราคากับบังแจ็คแล้วเหรอ คุณผู้ชมครับ เราไปถามบังแจ็ค บังแจ็คออกมายอมรับว่าโอ้ย กับ นั่น สิคะ สนิทกันตอนไหนอะ
คุณแม่น่ะเหรอคุยกันแล้ว มีคนกลางประสานให้ ได้คุยกันแล้วคุยกันบ่อยแค่ไหนแล้วบางแจ๊กอืมก็สัปดาห์หนึ่งนะก็แค่ แค่สี่ห้าครั้ง
เอง สี่ห้าครั้งเอง อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน ใช่ครับ บางแจ๊กบอกว่า
ตอนนี้บางแจ๊กอยู่ในสถานะเพื่อนสนิทกับแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท จากบางแจ๊กนะฮะนักข่าวนี่น้องชมพู่สัมภาษณ์ อันนี้จากปากบางแจ๊กนะ
นี่น้องชมพู่สัมภาษณ์ นะฮะ โอ้โหแล้วเรื่องคดีอะแต่ออกตัวก่อนนะว่า
เขาไม่เคยได้รับภาพหรือว่าหลักฐานใดจากแม่ของคุณแตงโม
อันนี้บางแจ๊กบอกนะแล้วเขาก็ไม่ใช่คนโพสต์ภาพต่างลงในเพจ
แจ๊กยืนยันว่าเขาเนี่ยยืนอยู่ข้างแม่คอยรับฟังปัญหาและให้คำปรึกษาแม่อยู่นะ
แจ๊คคนที่เอาผ้าอะไรก็ไม่รู้ที่เปื้อนตรงนั้นเหม็นตรงนั้น
ออกมาตอนนั้นแต่ตอนนี้แม่ปรึกษาบังแจ็คแล้วนะ ดอม ว่าไง ไอ้ยะ เออ
แต่อย่าลืมนะคุณผู้ชมที่เรานำเสนอไปก่อนอันนี้ว่าเราไปถามพี่หนุ่ยแบไต๋อะ
ว่าไอ้เรื่องคลิปเรื่องภาพที่อยู่ในมือถือคุณตังโม ค่ะ
คนที่ใช้เครื่องนั้นไม่ว่าจะคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะมือถือเนี่ย
ก็สามารถดึงไปได้นะ เออ ครับ ได้เหมือนกัน ค่ะเออก็น่าคิดอีก น่าคิดต่ออีก
คือไม่รู้ว่ารูปที่หลุดมาเนี่ยมาจากมือถือของคุณแตงโม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าอยู่ที่ใคร หรือมาจากไอคลาว
อันนี้นี่เป็นอีกหนึ่งวงโคจรเล็กในคดีใหญ่ของคุณแตงโม
นั่นคือคดีการเสียชีวิต แต่มีคนหนึ่งเขาบอกว่าอย่าเอาผมไปอยู่ในวงโคจรนี้ ครับ

ผมไม่ยุ่งคุณอัจฉริยะเรือนรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
เขามีทงของเขาในการเดินเขาบอกว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย
เป็นฆาตกรรมแน่เป็นการฆาตกรรมแน่
คุณผู้ชมวันนี้จับตาคุณอัจฉริยะนะคะเพราะจะเปิดคลิปเด็ด
คุณอัจฉริยะบอกว่าจะเห็นเลยว่ามีการต่อสู้กันบนเรือ

วันนี้ส่วนนี้เมื่อวานค่ะเป็นภาพเมื่อวานนะคะเดินทางไปที่วุฒิสภานะคะ
ไปยื่นหนังสือให้กับประธานคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภา

ให้เข้าไปตรวจสอบเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุ
โดยเฉพาะการตรวจสอบหาคราบเลือด
ที่มีหลักฐานเชื่อว่าติดอยู่บนเรือลำนั้นจากการต่อสู้กันบนเรือ
คุณอัจฉริยะบอกว่าเขามีคลิปต่างแล้วแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวจะไปมอบให้ตำรวจเอาเข้าสู่สำนวนคดี
เดี๋ยวอาจจะมีการกล่าวอ้างว่าเป็นภาพตัดต่อคลิปตัดต่ออีก
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ
เรือของกลางจะต้องไปตรวจหาคราบเลือด
มีดของกลางที่ไม่รู้แหละใครใช้ในการก่อเหตุ

คุณอัจฉริยะบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมจับตานะคะ
จะเปิดหลักฐานที่เป็นคลิปวิดีโอจะเห็นว่า
เขาใช้ชื่อคลิปว่าไปห้ากลับหก
จะเห็นว่ามีบุคคลบนเรือหกคนเดินทางขาไป
แต่ขากลับเหลือเพียงห้าคน
แล้วยังมีพยานหลักฐานใหม่ที่เชื่อได้ว่า
มีการต่อสู้และการทำร้ายร่างกายกันจริง
บนเรือลำนั้นจนนำไปสู่
ทำให้คุณแตงโมได้รับบาดเจ็บมีบาดแผล
และมีคราบเลือดบนเรือ
ทางชมรมจะตรวจสอบหาพยานหลักฐาน
โดยเฉพาะมีดที่คาดว่า
หลังก่อเหตุ ถูกทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วเตรียมที่จะใช้โดรนในการตรวจสอบใต้น้ำ
วันนี้ตั้งแต่บริเวณสะพานสังฮี

เรื่อยไปจนถึงสะพานพระรามแปด
คุณอัจฉริยะนี่ท้าทายเลยนะคะ

ถ้าเกิดว่าคณะกรรมาธิการชุดของสวให้ไปตรวจสอบคราบเลือดบนเรือ
หากไม่ตรวจสอบแสดงว่าไม่รับทำคดีนี้ใช่หรือไม่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นยุคที่ตกต่ำมากที่สุด โอ้โห
ใช้คำนี้เลยนะคะใช้คำนี้เลย
ทีนี้เมื่อวานนี้คุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะ
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา
ท่านก็ออกมารับหนังสือจากคุณอัจฉริยะด้วยนะคะ
ท่านเนี่ยมาในฐานะคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของสวท่านบอกว่า
คือได้เจอกับคุณอัจฉริยะก็ขณะนี้ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่คุณอัจฉริยะพูดทั้งหมด
แต่ในทางคดีเมื่อมีข้อสงสัยแบบนี้แล้วก็ต้องได้รับการตรวจสอบทั้งหมดนะคะ
ตอนนี้คุณหญิงหมอเนี่ย ท่านยังพูดเหมือนเดิมนะคะ
ในขณะที่คุณอัจฉริยะให้ความสนใจแผลใหญ่แผลนี้
แต่คุณหญิงหมอพรทิพย์ยังยืนยันคำเดิม
เรื่องบาดแผลถลอกตื้นลักษณะกล้างปลาขนานกัน
ต้นขาด้านหลังและน่องด้านหลังตั้งแต่บนลงล่าง
เฉียงจากนอกเข้าในสม่ำเสมอ
ท่านให้ความสนใจแผลกลุ่มแผลกลุ่มนี้นะคะ
ท่านบอกว่าพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
กลุ่มแผลกลุ่มนี้ไม่ได้เกิดจากมนุษย์ทำขึ้น
แต่กลุ่มแผลกลุ่มนี้จะเป็นสิ่งที่นำไปสู่กุญแจอีกตัวหนึ่ง
เพื่อไขจุดตกเรือที่แท้จริงของคุณแตงโม
ตอนนั้นเนี่ยจำได้ใช่ไหมคะ
ตอนที่สำนวนอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนของตำรวจเนี่ย
คุณหญิงหมอท่านก็จุดประเด็นนี้ขึ้นมา
แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเยอะท่านบอกว่าด้วยมารยาท
ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ควรพูดเพราะอยู่ในการทำงานของตำรวจ
ที่สำคัญผิดจริยธรรมของสวด้วย
แต่เมื่อสำนวนเนี่ยพ้นมาจากมือตำรวจแล้ว
มาสู่ชั้นอายการตอนนี้ท่านพูดได้แล้วนะคะ
ก็ถามต่อว่ากลุ่มแผลที่ท่านบอกว่าลักษณะขนานกันเป็นก้างปลา
เป็นแผลแพทเทิร์นนะคะ ท่านใช้คำนี้มันบ่งบอกจุดตกเรือตรงไหนคะ ครับ
ท่านบอกว่าท่านไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางเรือ
จุดตกเรือเห็นตรงกันคือคุณแตงโมตกจากหัวเรือ
ถ้าจริงเนี่ยพลิกเลยนะคะทุกอย่างพลิกหมดเลย
ต้องลื้อทำใหม่หมดเลยนะคะส่วนกรณีที่คุณอัจฉริยะ
อยากให้มีการตรวจสอบคราบเลือดบนเรือลำเกิดเหตุนั้น
สามารถตรวจหาได้แม้เวลาจะผ่านไปนานขนาดไหน
หากว่าเลือดนั้นมีอยู่จริงค่ะ
แผลถลอกตื้นขนานกันที่ต้นขาด้านหลังและที่น่องด้านหลัง
ตั้งแต่บนลงล่าง เฉียงจากนอกเข้าใน นะคะ
สม่ำเสมอแปลว่าไม่ใช่มนุษย์ทำหมายถึงแผลนี้เท่านั้นนะ
แล้วก็สิ่งที่เป็นไปได้ก็คือ ใบพัด
แล้วใบพัดที่จะพัดได้ตรงขนาดนี้ก็คงจะมีอย่างเดียวคือ
กระแสน้ำต้องพาร่างตรงๆผ่านใบพัด
แล้วน้องก็ไปดูสิคะว่าตรงไหนที่กระแสน้ำจะตรง
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าแล้วทำไมแผลไม่ลึก
ก็เพราะว่าฟินมันบังค่ะ
ฟินมันบังมันจึงกดร่างไม่ให้โดนใบพัดลึก
เพราะฉะนั้นหมอก็ตอบแค่จุดที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด
ส่วนอันอื่นเนี่ยแผลมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว อืม

นี่แหละครับสืบจากศพของแท้
อ่าท่านพูดก็น่าคิดนะคะ ครับ
นี่ถ้ากระแสน้ำเป็นทางตรงตรงไหนล่ะ

ท่านทิ้งไว้แบบนี้ก็น่าคิดตามต่อนะครับคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะเนี่ยพูดทิ้งท้ายก่อนจบให้สัมภาษณ์เนี่ยนะ
บอกว่าแม้ว่าวันนี้จะมีการทำพิธีเผาศพคุณแตงโมแล้วก็ตาม
ก็จะไม่หยุดนะคะไม่หยุดทำงานไม่หยุดเคลื่อนไหว
จะเดินหน้าพิสูจน์หาความจริงต่อไปและวันนี้เนี่ยย้ำนะคะ
คุณอัจฉริยะย้ำบอกว่ารอดูได้เลยจะเริ่มปล่อยคลิปที่สื่อให้เห็นว่า
เป็นหลักฐานที่นำไปสู่การไขคำตอบว่า ครับ
คุณแตงโมเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายอืม
แล้วไหนเราพูดถึงเรื่องของแผลของคุณแตงโม

คุณผู้ชมจำคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินได้ใช่ไหม
ศัลยแพทย์เนี่ย สองชั่วโมงที่แล้ว ท่านเพิ่งจะโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ครับ ค่ะ
ผมเข้าไปดูเนี่ยคุณผู้ชมเนื้อหาใจความเขาบอกว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงครับหากยังเอาผิดคนบนเรือไม่ได้
ถ้าคนที่ติดตามสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
สิ่งนี้มันคือปฏิญญาที่เป็นการประกาศข้อเรียกร้องให้
กองทัพจักรวรรดิของญี่ปุ่นเนี่ย จำนน ต่อสงครามโลกครั้งที่สอง อืม อืม
ซะเหมือนเป็นการบอกให้ยอมแพ้ซะนะ
คุณหมอธวัชชัยบอกว่า
อยากจะประกาศอันนี้ถึงสองหน่วยงานที่ช่วยคนบนเรือ
ว่าจะยอมให้องค์กรพังไปแบบนี้ไหม
ซึ่งคือชื่อของระเบิดนิวเคลียร์จำได้ใช่ไหม

แล้วก็บอกอีกว่า อวตารอะอวตารที่ปล่อยหลักฐานโพสต์รูปโพสต์คลิป
เนี่ยเดี๋ยวจะมีปล่อยออกมาอีกแน่นอน

เดี๋ยวช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรก่อน
แล้วเราจะมาดูละครชีวิตที่มันยิ่งกว่าละคร
ยังไม่จบวันนี้มันกำลังเดินไปถึงไหนดอม
ก็แน่นอนครับวันนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
เป็นวันที่มีพิธีชาปนกิจของคุณแตงโมนะครับ
ในงานเนี่ยเขาจะอนุญาตให้แค่ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนสนิทเข้าร่วมงาน
แต่คนทั่วไปแฟนคลับสื่อมวลชนเข้าร่วมไม่ได้นะ
ให้ดูไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กเอานะครับ
คุณแม่พนิดาครับคุณแม่จิ๋มเนี่ยก็เปิดใจกับนักข่าวด้วยนะ
บอกว่าตอนที่เดินทางไปขอรับเอกสารรับร่างคุณแตงโมเมื่อวานนี้เนี่ย
คุณแม่บอกตอนนี้คุณแตงโมน่าจะเกิดใหม่แล้วล่ะ
น่าจะเกิดใหม่เป็นลูกของพี่ต่อยดายศครับ
นี่แหละครับเป็นจังหวะที่คุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธิน
ไปที่สพเมืองนทบุรีครับไปขอเอกสารรับร่างคุณแตงโมนิดา
เพื่อไปประกอบพิธีชาปนกิจ
คุณแม่พนิดาบอกกับนักข่าวว่าจะรับร่างของคุณตังโมวันนี้
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตอน สิบเอ็ดนาฬิกา
จากนั้นจะมีพิธีเคลื่อนร่างไปที่คริสตจักรเมธาดิสจังหวัดปฐุมธานี
ส่วนการทำพิธีชาปนกิจแบบคริสตจักร
ก็จะเผามอดเหลือเพียงเท่าผงนะครับ
ก็จะต่างจากการชาปนกิจแบบชาวพุทธก็คืออันนั้นคือจะไม่เหลือกระดูกเลย
แล้วจะเอาเท่าผงใส่โถเอากลับมาไว้ที่บ้าน
เพื่อให้คุณแตงโมได้อยู่กับคุณแม่พนิดาครับ
ไม่ว่าจะไปไหนคุณแม่จะทำอะไรคุณแม่จะกินข้าวจะเข้านอนเนี่ย
ให้รู้สึกเหมือนกับว่าคุณแตงโมยังอยู่ข้างคุณแม่อยู่
คุณแม่พนิดาเผยข่าวดีอีกว่าตอนนี้ ภรรยาของพี่ต่อยดายศ
พี่ชายของคุณตังโมเนี่ยตั้งคันได้สามเดือนแล้ว
เดือนระยะเวลานี้ห่วงเวลานี้

คุณแม่เลยบอกไงว่าคุณแตงโมไปเกิดใหม่เป็นลูกของพี่ต่อยไง
ใช่นั่นแหละคุณแม่พนิดาเขาเชื่อแบบนั้น
เพราะว่าภรรยาของพี่ต่อยดายศเนี่ยตั้งท้องห่างจากลูกคนแรกกว่าแปดปีเลยนะ
แต่ล่าสุดก็ตั้งคันได้สามเดือนยังไงก็แสดงความดีใจด้วยนะ

ขณะเดียวกันครับบริษัทสุริยาหีบศพ
ผู้ผลิตหีบศพให้กับร่างคุณแตงโม
โดยรูปแบบของหีบศพก็ยึดตามความชอบของคุณแตงโมเป็นหลัก
แต่อยู่ในกรอบความเชื่อทางศาสนาคริสต์
หีบศพเนี่ยเป็นสีขาวแล้วก็สีโอโรส
ก็อย่างที่เราทราบกันดีครับเป็นสีที่คุณแตงโมชอบ
แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกกุหลาบดอกทิวลิป

สื่อถึงความรักที่เสียสละไม่หวังผลตอบแทน

ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ใช้ในงานไว้อะไรประดับเพิ่มเข้าไปด้วยครับ
ส่วนดอกกุหลาบทางช่างเนี่ยแกะสลักไว้รอบหีบศพ
จำนวน หนึ่งพันเอ็ด ดอกครับ
บอุ้มร่างของคุณแตงโมไว้เปรียบเสมือนความรักที่ทุกคน
มีให้กับคุณแตงโมนิดา
นอกจากนี้ยังมีรูปนกพิราบอยู่บริเวณหัวและท้ายของหีบศพด้วยนะฮะ
ด้านในหีบศพเป็นยังไงด้านในเนี่ยคุณผู้ชม
อันนี้เป็นเป็นนกพิราบนะ จะอยู่บนโลงเลย
ด้านในเนี่ยบุด้วยผ้าไหมสีขาวมุกอมชมพูโอ้สวยเลยครับ
ถือว่าเป็นงานยากของบริษัทสุริยาหีบศพ
แต่ทุกคนตั้งใจทำเพื่อสื่อสารให้รู้ว่าทุกคนเนี่ยรักคุณแตงโม
ส่วนโกรธก็ออกแบบตามศาสนาคริสต์พ่นโดยสีขาวมุก
สลักชื่อคุณแตงโมไว้สองอันสำหรับเก็บอัฐิไว้ที่คริสตจักรเมธอดิส
แล้วก็อีกอันหนึ่งมอบให้กับคุณแม่นี่ครับ

สำหรับงานชาปนกิจคุณแตงโมที่คริสตจักรเมธอดิสจังหวัดปทุมธานี
วันนี้เริ่มบ่ายสองโมงเป็นต้นไปใช้เวลาทำพิธีหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ส่วนเท่าผงของคุณตังโม จะเก็บไว้คู่กับคุณพ่อโสพลพัชรวีรพงศ์
คุณพ่อของคุณแตงโมนั่นเองเก็บไว้ในห้องเก็บอัฐิบริเวณชั้นห้า
ล็อกที่สิบโซนกรปังหาซึ่งแฟนคลับก็สามารถจะนำดอกไม้มาวางไว้
ที่เก็บอัฐิของคุณแตงโมได้ทุกวันนะครับ
อันนี้เป็นการแถลงจากทางคริสตจักรเมธอดิสนะฮะที่เขาบอกไว้